สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อะไรกันเหรอ
เจอกันแล้ว เป็นไงบ้างครับคุณโจชาวรถเมย์ไปไหนเนี่ยวันนี้รถเมย์ไปไหน สบายดีฮะรถเมย์
ไปถ่ายน่าไปถ่ายรายการครับพี่หนุ่ม เมื่อวานนี้มา โอเค นี่นะมาดามฟินนะ แม้คุณใหม่ ไม่มีอะไรจะพูดเหรอหนุ่ม
ใหม่กับมดเขาจะยังอยู่คู่กัน ใหม่เขาจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนมดเขาจะเป็นเสื้อซันชูอะไรนะ

เห็นให้อภัยตั้งแต่ตอนนู้นตอนงานแล้วพี่พี่

มีไหม อ๋อ ไม่มี เพราะวันนี้จริงแล้วครบเดือนหนึ่งแล้วเนอะ

คือขับมาแล้วก็กำลังเลี้ยวเข้าปั๊ม

คือไปเหยียบคันเร่งแต่คิดว่าเป็นเบรก
รถเนี่ยก็เลยปีนฟุตปาดขึ้นมาแล้วก็พุ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมัน

ปรากฏว่ามีเด็กปั๊มอยู่ก็ไปกระแทกเด็กปั๊มอืม
สุดท้ายเด็กปั๊มต้องตัดขานะฮะโอ้โหน่าสงสาร
ขาซ้ายทิ้งแล้วขาขวาเนี่ยก็ต้องดามเหล็ก

ก็ขับมาเนี่ยนะฮะ

แต่ดูนะเหยียบคันเร่ง

คือพุ่งมาแล้วดูนะฮะ

โอ้น้องผู้หญิงนี่

ปรากฏว่าขาด้าน ซ้าย บาดเจ็บสาหัสนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเนื้อตายหมดแล้ว
จำเป็นต้องตัดขาทิ้งส่วนอีกข้างหนึ่งต้องดามเหล็กนะฮะ

คือเรื่องนี้นะฮะทางฝั่งของแฟนนุ่มของคนที่ขับรถป้ายแดงนะครับ
ชื่อว่าคุณธนวัฒน์เขาก็ออกมาบอกว่า

และเข้าใจผิดครับคิดว่าเป็นเบรก
แล้วก็ต้องกินยานอนหลับตลอดเวลาเพราะว่า
เครียดแล้วก็วิตกกังวลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมากนะครับ
นอนร้องไห้ทุกคืน

ทางฝั่งของแฟนของผู้ขับรถคันป้ายแดงนะฮะ

เขาเองเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวจ่ายเป็นเรื่องของตู้ต่างนานาของปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เรื่องของการประถมพยาบาล

กับทางฝั่งของพนักงานปั๊มที่ที่ต้องตัดขานะครับ
คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงนะครับ
สำหรับพนักงานปั๊มที่ถูกเก๋งป้ายแดงชนคือตื่นมาเนี่ย
ก็จะรู้สึกตัวเองนั้นไม่มีขาแล้ว
พอฟื้นมาปุ๊บขาไม่อยู่แล้ว เนี่ยฮะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเห็นไหม

ของเจ้าของปั๊มน่ารักมากนะ เจ้าของปั๊มน่ารักมากเจ้าของปั๊มบอกว่า ฮะ
คือสุดท้ายแล้วพนักงานคนนี้เนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่า
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ต้องหาตำแหน่งให้
จะหาที่ที่แบบเออได้ทำงานอยู่ในปั๊ม
เพราะคงทิ้งไม่ได้ เพราะน้องเนี่ยเหมือนกับ ไม่ทิ้ง
ปฏิบัติหน้าที่อะ เขาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับน่าจะเป็นคนต่างด้าวอืม
อ่าแล้วก็เหมือนกับเป็นพนักงานที่ดีน้องเป็น ผู้หญิง อ่าฮะอ่า

คือเป็นแผลชะกันเนื้อตายพนักงานคนนี้ทำงานที่ปั๊ม
แห่งนี้สิบปีแล้วนะครับคือทางเจ้าของปั๊มเนี่ยบอกว่าไม่ทิ้งแน่นอน
เดี๋ยวจะหาตำแหน่งอื่นเนี่ยให้ได้ทำนะครับ
แล้วก็ต้องให้กำลังใจดูแลกันต่อไป อืม เนี่ยครับนะฮะ
สำหรับทางฝั่งของคนชนนะฮะก็บอกยินดี
รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบอกขออภัยจริงคือ
ขับรถเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้ขับรถอะเขาว่าอย่างนั้น อ่าฮะ
เพิ่งขับรถได้ใหม่ใหม่อย่างนี้นะครับผม ก็ต้องระวังนะมัน นี่คือปฏิ
ต้องแบบว่าเกิดอุบัติเหตุในหน้าที่จริงจริงอย่างเงี้ย คืออีกอันหนึ่ง
จะบอกให้นะอันนี้ที่ถือว่าโชคดีคืออะไรรู้ป่ะคือถ้าเกิดเข้าไป
แล้วไม่ถ้าเกิดไม่ได้มีรถสีขาวกั้นอยู่นะแล้วซัดหัวจ่ายปั๊ม
แล้วกระเด็นไปแล้วมันแบบระเบิดขึ้นมานะ ไปอีกเรื่องเลยนะ มันระเบิด
จริงนะไปทางเลย อันนั้นคือไปเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยเนี่ย
ดูดิครับเห็นไหมคือถ้าเกิดไม่มีสีขาวจอดอยู่ทำไง
อ่าก็ชนหัวจ่ายเต็มเต็ม ใช่ฮะ ชนหัวใจเต็มเต็ม แล้วถ้าเกิดมันโค้นไป
แล้วพุ่งขึ้นมาน้ำมงน้ำมันแล้วมีประกายไฟนะมัน บึ้มนะฮะ
โอ้โหมันระเบิดทั้งปั๊มเนี่ยยุ่งเลยอืมเนี่ยฮะ มีประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
มีมีมีประกันมีประกัน ถ้ามีประกันก็ยังช่วย
ป้ายแดงคันเทาเนี่ยมีประกันอืมอันนี้เหมือนกับสีสีกาไฟบลูเลย
อืม ทะเบียนอะไรเธอ อ่า ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันเป็นเป็นป้ายแดง
เหรอ คันขาวว่าทะเบียนอะไร ใช่ไหมคันขาวนี่มันรับไว้ เป็นป้ายแดง อืม
ถ้าอย่างนั้นโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกว่านี้อีก ใช่นะอย่างที่พี่หนุ่มบอก
ถ้าระเบิดขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งเลย อีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับผม นี่นี่นี่หนึ่งกกหนึ่งเจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าแปด อ่าฮะ
หนึ่งเจ็ดห้าแปด อ่า เนาะ รู้จักมังกรฟ้ากันบ้างไหมฮะ
รู้จักสิฮะนะครับผมสลากออนไลน์ไงมดฮะซึ่งวันนี้เขาก็บอกว่ามังกรฟ้า
ทำไมครับมังกรฟ้า อ๋อครับผมเชิญครับ กำลังจะเล่า ไม่ต้องจะรีบไปตายที่ไหน
ค่อยฟังนะหนุ่มนะ เขาบุกไว้เขาบุกไปค้นใช่ไหม
ฉันจะบอกว่ามังกรฟ้าเธอรู้จักใช่ไหม อืม รู้จักสิ มังกรฟ้านี่รู้จักดิ อ่าฮะ
เขาเป็นขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่คือขายลอตเตอรี่ออนไลน์ อืม
วันนี้แลมโบกับบิ๊กโจ๊กนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยแหละเป็นอะไรที่ทำให้
ลอตเตอรี่มันแพงอืมที่ลอตเตอรี่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ได้โอ้โห
เก้าเอง บิ๊กโจ๊กกับแรมโบ้ใช่ไหมฮะ นี่นะบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กกับแรมโบ้

เขาก็ตั้งคณะกรรมการว่าแก้ไขปัญหายังไง
ที่แบบว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันเกินแปดสิบบาท

ซึ่งวันนี้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานนะฮะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินการตรวจสอบผู้ค้าคนกลางแล้วก็มีการปราบปรามกรณีการเสนอขาย
หรือขายสลากในราคาเกินกว่าที่กำหนดเพราะฉะนั้นเขาก็ไปสืบสวนเบื้องต้น
ทราบว่ามันมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง อืม
พลิเคชันหรือเว็บไซต์มังกรฟ้าเนี่ยแหละ
ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด เจ้าของคือนายพัชระนะฮะ
อายุยี่สิบเก้าปีกรรมการผู้จัดการเนี่ยประกอบกิจการโดยนำสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
มาสแกนลงคอมพิวเตอร์ ไอ้การขายผิดไหมมันไม่ได้ผิด
แต่ผิดตรงที่ว่าขายเกินกว่าแปดสิบบาทใช่ฮะซึ่งมีการเปิดรับตัวแทน
รายย่อยนะฮะทั้งมีโคต้าสลากอยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่ไม่มีโคต้าสลาก
เอ่อเนี่ยเพื่อมาขายต่อให้กับลูกค้าครับซึ่งตัวลูกค้าจะต้องลงทะเบียนในระบบ
ด้วยเช่นกันเมื่อกดซื้อระบบก็จะนำไปที่หน้าร้านของตัวแทน
แล้วก็มีการเสนอขายสลากเกินราคากว่าที่กำหนดโดยเริ่มต้นเนี่ยใบละหนึ่งร้อย
ห้าบาท อืมโหเผลอแพงกว่าข้างนอกด้วยนะ มันไม่ได้แพงกว่าเขาใช้คำว่า
สลากแปดสิบบาทค่าบริการยี่สิบบาทตัวเองเคยใช้
ตัวเองเวลาซื้ออย่างนี้ฉันซื้อมังกรฟ้ามีบ้างโอเค
ซื้อออนไลน์อย่างงี้ อ่าฮะ ใช่ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าตอนนี้มัน
เลือกเลขได้ใช่ไหมมดมีเลขเยอะอย่างนี้ ก็ครีเอทีฟเหมือนเหมือนพวกเด็ก
เด็กถ้าทีมงานใช่มันก็ ทุกคนทำตัวแทนกันหมดเลย นี่ หนูแม่เป็นตัวแทนใช่ อ๋อเหรอ
ไอ้พวกทีมงานรายการฉันอะขายแบบว่ามังกรฟ้ากันหมดเลย
เพราะเลขมันหาได้ง่ายกว่าถูกคือแบบว่าเอาง่ายง่ายเหมือนอะ
เราซื้อก็ซื้อเหมือนช่วยช่วยทีมงานเราซื้ออะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นแบบว่าอีกสิ่งหนึ่งอะแทนที่คุณจะไปซื้อสลากกินแบ่ง
รัฐบาลตามทั่วไปมันก็แค่เป็นแอปพลิเคชันแต่มันจะแพงกว่ามันจะมีค่าบริการ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกเฮ้ยมันผิดนะ
รัฐบาลประกาศมาเสมอว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมันจะต้องอยู่ที่
แปดสิบบาทซึ่งบางคนบอกเฮ้ยแปดสิบบาทไม่มีจริง
แต่งวดที่ผ่านมาสองสามงวดเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงฮะ
ถูกกว่าแปดสิบยังมีเลย ใช่เพราะว่าเป็นข่าวอยู่สองสามรอบนะ
ถูกคนพยายามแบบเฮ้ย แต่จริงข้างนอกบางทีก็มีถูกกว่า
มีถูกกว่าเอ้ยแพงกว่ามังกรฟ้านะ แพงกว่ามังกรฟ้า เยอะพี่
ก็ตอนเนี้ยคือมังกรฟ้าน่ะไม่ได้มีความผิดว่าขายนะอืม
แต่มีความผิดว่าคือมังกรฟ้าเขาก็ไปซื้อมาเนี่ยแหละ
ไปซื้อจากคนอื่นมาเนี่ยแหละแล้วก็เอามารวบรวม
แต่ขนาดเดียวกันใช้แบบว่าแอปพลิเคชันในการเลือก
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าวันนี้ คนที่ขายสลากกินแบบคนที่ขาย
ตเตอรี่นั่นแหละส่วนใหญ่เราจะต้องไปเจอตามหวยตามวัดตามอะไร
เหมือนมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
รับมาเนี่ยเก้าสิบสองเก้าสิบสามบาทแล้วเก้าสิบสามบาทหรือบางเจ้าเนี่ยถ้าไกลหน่อยเนี่ยรับมาเก้าสิบเจ็ดบาท
แล้วจะขายยังไงแปดสิบบาทแต่เขาบอกโอเคละมังกรฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนแบบว่ามีสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เงินหมุนเวียนต่องวดเนี่ยหลักร้อยล้านนะฮะซึ่งเขาก็ซื้อมาทั่วไปเหมือนกัน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้ตัวตัวลูกค้าจะต้องลงทะเบียนในระบบก่อน
เมื่อกดซื้อระบบก็จะนำไปที่หน้าร้านของตัวแทนอะนึกออกป่ะตัวแทนต่าง
แล้วก็มีการเสนอขายสลากกินแบ่งที่กำหนดโดยราคาเริ่มต้นเนี่ย๑๐๕บาท
เพราะฉะนั้นวันนี้เขามีการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นครับตามหมายค้นของสารอาญารวมทั้งหมดสองจุด
หนึ่งได้แก่บริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดแล้วก็มังกรฟ้าแม่พลอยครัวอยู่ศรี

มังกรฟ้าแม่พลอยครัวอยู่ศรี ที่นนทบุรี อ่านะครับผม

แล้วก็มันมีมังกรฟ้าสาขาเลยด้วยที่เชียงคานที่อำเภอเมืองเลย
เพราะว่าอันนี้เป็นศูนย์ของอีสานเนี่ยกัญชาเยอะที่สุด

ล้านแปดรวมแล้วนะเพราะสองแสน
จริงนะชุดหนึ่งตกใบละสองร้อยห้าสิบเราก็เจอกันบ่อย
แต่เมื่อวานเขากังวลกันไม่ที่เห็นไปประท้วงที่บอกว่า
กลัวถ้าเกิดไปอยู่ในออนไลน์แล้วยี่ปั๊วต่างก็ไม่ได้

ถูกคือเมื่อก่อนเป็นการช่วยทหารที่แบบว่าผ่านศึกมา
หรือแบบว่าคนที่พิกงพิการแล้วเมื่อก่อนเราเริ่มต้นเนี่ย
คนที่ได้สลักซึ่งเราเห็นด้วยจริงก็คือคนพิการ
อ่าไม่ใช่คนพิการแล้วนะฮะ

ถูกนะฮะมือที่สี่ที่ห้าเลย
ทำไมคุณไม่ลงสมัครการเมืองแล้วไปแก้ไขปัญหานี้ซะ

นี่ขนาดไม่นี่ขนาดไม่มีความรู้เหรอ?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

แล้วเวลาฉันไปไหนคนติดตามฉันเป็นสิบคน

คนมาเออกูก็ต้องนั่งโยกสล็อตไม่ได้กลับเมืองไทย
มีตู้ไมเคิลแจ็คสันมีตู้ไม

เพราะว่าฉันมีโอกาสไปแค่ฮ่องกงนั่นแหละถูกต้องป่ะโอ้

ชาติก่อน เคารพธงชาติครับเดี๋ยวกลับมาครับ โถยเลว โหเบรกสักครู่ฮะ ไม่ต้อง
ไฮโซปาวานนะฮะตำรวจครับจ่อเรียกไฮโซปาวานนะครับ
ค่าปรับขับรถเร็วครับยืนยันไม่ต้องตรวจแอลกอฮอล์นะครับ
จากกรณีที่นายวรสิทธิ์นะครับผมอิสระนะครับหรือว่าไฮโซปาวานเนี่ย
นักธุรกิจหนุ่มนะครับผู้บริหารโรงแรมศรีพันวาภูเก็ตนะครับ
แล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยที่นั่งมาด้วยกันเกิดอุบัติเหตุ
ขับรถเก๋งหรูนะครับเบลลี่สีดำนะฮะ
เสียหลักชนกาดเลนนะครับตกถนนจนพลิกหลายตลบนะครับ
จากนั้นเนี่ยเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นทั้งคันครับคุณผู้ชมครับ
บนถนนเพชรเกษมสายเขาหลักอำเภอท้ายเหมืองบริเวณโค้งบ้านขนิมนะครับ
หมู่เจ็ดตำบลทุ่งมะพร้าวจังหวัดพังงา
ล่าสุดครับร้อยตำรวจโทภูริวัฒน์นะครับ
ปลื้มใจนะครับพนักงานสอบสวนสพท้ายเหมืองเนี่ยได้เปิดเผย
ไฮโซปาวานแล้วก็เพื่อนเนี่ยหนีออกมาจากรถได้ทันครับ
ทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะถูกต้องครับโมทฮะดูฮะ
ไฟลุกคันละสามสิบล้านนะครับ
ใช่ฮะตอนนี้กลายเป็นซากแล้ว ซากเลยอะนุ่ม
มเห็นแล้วนะฮะไหม้นานอยู่

เขาก็ต้องมีประกันแล้วประกันมันจะออกให้เราไหมอย่างเงี้ย

ก็ต้องคุยกันนะฮะว่าจะขายเป็นซากไปหรือว่าจะต้องยังไงต่อ

ไม่ใช่หรอกอย่างนี้เขาคงจะได้เป็นเงินสดมาเลยอะเนาะ
แบบว่าทำประกันไว้เท่าไหร่อะไรยังไง

นะครับนะฮะทางด้านตำรวจเบื้องต้นเนี่ยอ่าทราบว่าทรัพย์สินทางราชการเนี่ย
เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งสาเหตุเกิดการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ย
มาจากการขับขี่ที่ใช้ความเร็วสูงครับเนื่องจากพบรอยชนยาวประมาณสามสิบเมตร
แล้วก็รอยเบรกของยางอีกประมาณสิบเมตรนะครับส่วนการเกิดเพลิงไหม้เนี่ย
ว่ามาจากย่าแห้งที่ติดใต้ท้องรถครับจนทำให้เกิดไฟไหม้ในที่สุดนะฮะ
เบื้องต้นครับสพท้ายเหมืองจะมีการเรียกให้มาจ่ายค่าปรับนะครับ
ซึ่งอัตราโทษเนี่ยไม่เกินหนึ่งพันบาทนะครับ
และยืนยันว่าไม่มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่อย่างใด
เพราะว่าไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ตอนไปถึงเนี่ยไฮโซบาวานเนี่ย
กลิ่นแอลกอฮอล์นอกจากนี้คาดว่าแขวงการทางเนี่ย
คงจะมีการฟ้องร้องค่าเสียหายต่อไปนั่นเองครับนะฮะ
ตอนนี้ก็ครั้งที่ปีที่แล้วก็หนึ่งครั้งนะครับปีนี้ก็
แล้ว ก่อนหน้านี้รู้สึกจะมีข่าวที่แบบไปผับไปบาร์ที่ถูกตีอีกใช่ไหม อีกหนึ่ง ครั้งอือฮึ อืม
นะฮะ สามสิบล้านครับเบลลี่สีดำนะครับผมโอ้ฮะ นะเป็น จี ที นะครับ
ไปดูเรื่องของหมอยงหน่อยนะฮะหมอยงก็ชี้นะฮะ
เรื่องของโรคไหลตายนะเป็นพันธุกรรมนะครับ
ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะฮะเรื่องของการพันธุกรรมพันธุกรรมเนี่ยนะครับ
คือวันนี้คุณผู้ชมครับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่ระวันนะครับ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาก็โพสต์ข้อความนะฮะ
เรื่องของโรคไหลตายครับโดยระบุว่า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ในแพทย์กุลวีเนธมณีนะฮะ แล้วก็คณะเนี่ยได้มีการทำการศึกษา
ผู้ป่วยไทยจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนครับที่รอดชีวิตจากอาการ
ซึ่งเข้าได้กับภาวะไหลตายผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับ
เป็นชาวอีสานครับพบว่าสิบหกในยี่สิบเจ็ดคน
ก็คือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย
มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ปัจจุบันเชื่อว่าภาวะดังกล่าวครับ อืม
เป็นภาวะที่ทำให้มีผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่นอนหลับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ อืม
การเสียชีวิตเกิดจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะก็คือ
ภาวะหัวใจห้องล่างเนี่ยจะเต้นระรัวพลิ้ว
พบได้ในทุกภาคนะฮะของประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือ
ผู้ป่วยจำนวนมากนะครับมีประวัติของภาวะนี้ในบุคคลในครอบครัว
ทำให้บ่งชี้ได้นะครับว่าพันธุกรรมเป็นสาเหตุที่สำคัญหนึ่งของโรคนี้นะฮะ
โดยการศึกษาพฤติกรรมของโรคไหลตายนะครับในผู้ป่วย สองร้อยสามสิบเก้า คน
และกลุ่มควบคุมนะฮะทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ
ก็มีการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ทั้งหมด
ก็พบว่าจำนวนประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละฮะมีความเกี่ยวข้องกับการกลายพันธุ์ในยีน

ที่พบได้ค่อนข้างจะบ่อยในประชากรไทยหนึ่งในสองร้อยคนครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะมีการกลายพันธุ์นี้แล้วก็จะเป็นโรคไหลตาย อืม
ประมาณนี้แหละก็คือคำคำที่ท่านส่งลงมามันยากไปหน่อย

การการแพทย์แต่จริงเอาง่ายคือง่ายแล้วเอาง่ายพูดง่ายคือมีกรรมพันธุ์มาเกี่ยวข้องแหละ

เออก็คือสามารถถ้าเกิดว่ายังไงไปตรวจร่างกายนะฮะ
คือสามารถตรวจเจอได้จากเรื่องของตรวจขึ้นไฟฟ้าหัวใจ
บางทีก็โชว์หรือว่าสองเนี่ยก็คือไปเดินสายพาน
หรืออย่างเงี้บางทีมันก็ไปซ่อนอยู่มันก็จะออกมันก็จะออกมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างน้องก็เองเนี่ยยังแบบอายุยังน้อยใช่ไหมฮะที่วันนี้ เพศพอดี คือเขาเล่น เขาเตะฟุตบอลแล้วก็ไปกินข้าวต้มเขาก็บอกว่าไปดูว่าไปกินละวันนี้รู้สึกนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วทุกอย่างปกติหมดเลย

เนี้ยปีละครั้งก็จะไปเดินแล้วก็จะแบบเราก็จะรู้ไงว่ามันมีกราฟตรงไหนที่มันแบบ ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผิดปกติหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงแต่อันนี้ที่เขาบอกพูดจริงคือมันเป็นหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้
เพราะฉะนั้นน้องก็เองเขาก็แบบว่าหรือน้องอาจจะหยุดเออหยุดหยุดเตะบอลไปสองเดือนแล้วเพิ่งกลับมาเตะบอล สองปีใช่ไหม แล้วเพิ่งกลับมาเตะบอลครั้งแรก สองปี ถูก
หัวใจมันเต้นผิดหรือเปล่าแต่ทุกอย่างเนี่ย เหมือนเดิมแล้วก็คนก็เลยถามว่าน้องละครทุกอย่างเชื่อไหมว่าถ่ายเสร็จหมดแล้ว ไม่มีงานติดค้างเลย ใช่แล้ว
หมูป่า ยาย่าจะมารับเชิญ สิบสามหมูป่า นะฮะเล่นเป็นโค้ชด้วยนะสิบสามหมูป่า
ก็คือบทเด่นเลยอะใช่ครับเนี่ยเคว้ง
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้พอดูภาพเมื่อกี้ผมพูดถึงสิบสามหมูป่าตอนแรกผมมองไปผมคิดว่าเป็นเรื่องของสิบสามหมูป่านะ
ใช่แต่ว่าดูดิข้างหลังมันเป็นเหมือนรูปหมูอะ
เล่นฟุตบอล เสร็จปุ๊บก็กลับไปพักที่คอนโดของน้องแถวลาดพร้าว เสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยนัดคุณแม่เอาไว้ นะฮะแล้วก็
ไม่ได้ไปตามนัดคุณแม่ก็ไปทำงานแล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมน้องหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นคุณแม่เนี่ยพอเลิกงานห้าโมงกว่าก็เลยไปที่คอนโดของน้อง
ปรากฏน้องหลับแล้วเสียชีวิตไปแล้วคุณแม่ก็เลยเรียกตำรวจมา
แล้วก็มีแพทย์เนี่ยมาด้วยปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยแพทย์มาถึงสองทุ่มก็ชันสูตร
ทุ่มเนี่ยแพทย์บอกเลยบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่าสิบหกชั่วโมง
ตั้งแต่ตีสี่ ประมาณตีสี่ถ้าย้อนกลับไป ครับ หล่อ หล่อเนอะ
หล่อเลยอะกำลังแบบว่าขึ้นแท่นเป็นพระเอกเลยล่ะ ใช่นะฮะ
เบนเจอร์เพศยี่สิบห้าพอดีปี นะครับผม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว นะครับ
หน่อยไหมเธอเวลาเรามีเยอะเชิญเลยครับคุณ

วันนี้ แม่ไปวางดอกไม้ก็ไม่มีอะไร
คือแม่มีอะไรคืบหน้าบ้างก็ก็

คือก็เป็นเรื่องที่คุณแม่เองก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาบอกว่า
คุณแม่เห็นผ้าสีขาวที่กำลังตามหากันอยู่
ในตอนที่มีการเอาศพของน้องโมขึ้นมา ใช่ไหม อืม

มันก็กระเทือนไปถึงทางกู้ภัยเลย
กู้ภัยเขาออกมาชี้แจงนะครับคุณไทยหรือหลายคนก็บอกว่า
ไม่มีทางที่จะเข้าไปเพราะว่าเป็นเป็นเป็นของของศพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้มีอยู่แล้วอะไรอย่างเง
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นทีเนี้ยวันนี้ก็
หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็เอา เมื่อวานก็รู้สึกจะเอาเอากรรมฐานนะฮะฉบับหนึ่ง
และผู้รับประโยชน์ก็คือตัวลูกของครีเตอร์ลูกของทางกติก
ก็เอาไปมอบให้กับทางตำรวจพร้อมกับใบมรณบัตร
ปรากฏว่าวันนี้แม่ก็ให้สัมภาษณ์สื่อวันนี้อีกนะครับ
สื่อก็ไปรุมล้อมสัมภาษณ์ก็
แม่ก็พูดถึงบุคคลสามคน
ก็คือจะมีทนายตั้มก็พูดที่ว่าแม่เนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้ในช่วงแรก
ทนายตั้มเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับทางฝั่งของพี่ต่อย
ก็คือลูกชายคนโตนะฮะคือไม่อยากให้ยุ่งก็เลยโกรธ
คนที่สองคือกติกนะฮะก็คือกติกก็อย่างที่รู้อยู่แล้วนะครับ
เหมือนกับดูแตงโมไม่ดีแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ต่อแม่มาหายไปต่างนานา
บุคคลที่สามก็คือกัญชัย

ก็บอกกัญชัยที่ไม่พอกัญชัยเพราะกัญชัยเนี่ยขาเสี่ยม
ไปเสี่ยมให้คุณแม่เนี่ยเหมือนแบบเหมือนแบบไปพูดอะไรไม่รู้ในรายการ
อะไรแบบนี้แต่ตอนนี้คุณแม่ก็ให้อภัยทั้งสามคนแล้ว
เพราะว่าทางฝั่งของอาจารย์ทงชัย ครับ
ท่านก็เป็นเป็นอาจารย์อยู่ที่ที่คริสตจักร
ที่โบสถ์ก็บอกว่าให้ให้อภัยเถอะทั้งสามคนอะไรอย่างนี้
ก็จะมีครั้งแรกก็คือทนายตั้มเนี่ยก็จะไปไหว้ที่โบสถ์ในวันที่สองของการไว้อะไรของแตงโม

วันสุดท้ายพอดีผมไปนะ ฮะก็ได้มีการพูดคุยกันธงชัย อ่า
อาจารย์ทงชัยแกก็บอกว่าก็หนุ่มก็ไปขอโทษคุณแม่ซะ
ผมก็บอกโอเคผมไม่มีปัญหาหรอกผมขอโทษได้หมดเพราะในรายการผมก็ขอโทษอยู่แล้ว

วันนั้นคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ได้โกรธหรอกแต่คุณแม่เคือง

ผมเองก็ทำตามหน้าที่แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณแม่มันเป็นรายการสด

ผมก็พยายามที่จะแบบเอ่อบอกคุณแม่แล้วว่าคุณแม่มีทนายหรือยัง อ่า

ถ้ายังไม่มีคุณน้อยลองปรึกษาทนายก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย

คือเข้าใจท่านแหละท่านก็อาจจะมองว่า ถึงแม้ว่าคือแกบอกผมเป็นคนเสี่ยม

แต่ผมรู้สึกว่าผมเองก็ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่

วันนั้นเป็นยังไงแต่ผมก็มีส่วนรับผิดชอบเหมือนกัน
ในการที่คุณแม่มาออกรายการแล้วก็จะผมเสี่ยมหรือไม่เสี่ยมก็ตามแต่
แต่ผมเองก็ถือว่ามีความผิดอะ

คือแม่มาออกรายการแล้วทำให้แม่อาจจะได้รับผลกระทบอะไรอย่างนี้

ส่วนกติกก็ไปขอโทษในวันเดียวที่ผมไปขอโทษเหมือนกัน

ก็ไปไปพูดถึงในมุมที่ว่าตัวคุณแม่เอง
อย่าโกรธเขาเลยนะต่างนานาก็มีการพูดคุยกันแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไร

แต่ในมุมของผมผมก็ขอโทษคุณแม่ว่าไม่เป็นไรคือถึงคุณแม่จะคิดว่าผมเป็นคนเสี่ยมผมก็
ผมก็ต้องกลับขออภัยเหมือนกันเพราะคุณแม่ก็อาจจะมาเสียชื่อในรายการผมอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ไหมว่ามีแบบโทรขู่เขอคืออะไรเธอ

โอเคทีนี้ทีนี้หลังจากนั้นก็คือวันนี้คุณแม่ก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้
ก็ไม่ไม่เรื่องของผมกับสามคนนี้ก่อน
ก็พูดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นตอนนี้เป็นไวรัลแล้ว
เพราะว่าก็มีออกมาออกมาให้แล้วว่าเออแบบ save กัญชัย save ทนายตั้ม save อะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ก็มีแล้วก็ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ
จริงแล้ว ก็อย่าไปโกรธกันเลยก็ก็อาจจะแบบแกก็อายุเยอะแล้วอะเป็นผู้ใหญ่อะเนาะก็ก็ก็ช่างแกเหอะนะผมผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันนะ อะไรนะ จะแรงไปไหมพี่ ขยี้ขยี้เก่งดีกว่าไหมคะ ไม่หรอกคือมันก็เหมือนกันอะจะปั่นจะขยี้จะเสี้ยมจะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อะแต่คุณแม่เขาบอกว่าผมมาไปเสี้ยมทำให้
พูดออกมา อะไรอย่างเงี้ยแต่ ได้ดูไหมวันนั้น

ก็มันเหมือนกับช่วงนั้นเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดด้วยอะมัน
ใหม่ด้วยคุณแม่อาจจะอาจจะใช้คำหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรความในใจอะไรไปอย่างนี้

คือวันนั้นผมไม่ได้วันนั้นน่ะถ้ากลับไปย้อนดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมถามคุณแม่ว่า
คุณแม่แล้วคุณแม่ทำไมถึงให้อภัยปอ

แม่บอกว่าทางสองคนเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นสุภาพบุรุษ เขาเหมือนเสมอต้นเสมอปลาย อืม

ก็ติดต่อคุณแม่มา แล้วก็เขาจะจ่ายค่าโปรงศพให้ อืม

ผมก็ถามว่าค่าโปรงศพคืออะไรครับ

คุณแม่กำลังหมายถึงค่าเงินเยียวยาหรือเปล่า

บอกใช่ก็ต้องมีการทบทวนว่าน้องแตงโมเนี่ยเล่นละครเท่าไหร่

สิบ สามสิบ อ่าฮะตอนแรกก็คือก็งงอะตอนแรกก็ พอพูด

ก็บอกตอนจบก็บอกว่าเออก็ให้อภัยเขาทั้งสามคน ไม่รู้จะไปจะไปรู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนแล้วให้อภัยร้อย เขาบอกเขาให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์.

โอ เดตก็ คือ โอเดต เขาบอกว่า เคยคบ กับเคยคบ กับปอโอเดตก็คือเป็นอดี

นู้นเลยตั้งแต่โอเดชเป็นนางแบบอะ วัยรุ่นอะ

ก็ออกมาสวน ว่าประมาณว่าแบบเหรอคะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาเขารู้จักมามันอย่างงี้

ในมุมของโอเดชที่เขาโพสต์อะนะ เออ อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวมาว่าเอ่อเหมือนกับมีคนไปถามโอเดตว่าเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้นางมีแฟนอยู่เมืองนอก อ่าใช่ เนี่ยนะครับ
แล้วก็แกก็บอกว่ามีคนเนี่ยไปขู่นะฮะไปขู่พี่แก อ่าเนี่ยนะ พี่สาว
แบบหิวแสงถ้ามึงกล้าฟ้องแม่แตงโมพนิดา มึงโดนกูฆ่าตายแน่ อืม
นี่อย่างเงี้ยเสียแป๊บสายเถื่อน แล้วก็มีคลิปเสียงที่ออกมาด่าพี่สาวเขาด้วย
มีไหมเปิดดิอ่ามีมาไป น้ำเลย น้ำเลย เมื่อวานนี้จะรู้สึก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะอย่าเพิ่งน้ำค่ะ น้ำเอ้ยเอาหนึ่งสองสาม
ครับนะพี่หนุ่มมีไหม ไม่มีไม่มี คุณแตงโมหนึ่งเดือนนะคุณแม่มีหมื่น มีหมื่น
ฟุต ตอนนี้ ใช่ในระบบ อืม ว่าเกินกว่านั้น ตอนนี้เหรอ โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้เบื้องต้นยังไงมันก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่ใช่ไหม
กัญชัย นุ่ม มันเป็นอุบัติเหตุอยู่ป่ะ ก็ยังเป็น อยู่ ตอนนี้
เหรอก็ผมไม่รู้ผมผมไม่รู้ว่าว่า ตำรวจสรุปว่าไง
แต่ว่าเขาก็มีการเหมือนกับก็อย่างทนายเดชาเนี่ยทนายของแม่
ก็บอกว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ย ที่เขา อืม ครับ
ออกมาพูดแล้วนะตำรวจน่าจะสรุปเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ในเบื้องต้นนะครับ
ถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมที่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าเป็น
เหตุการณ์แบบอื่นก็จะชี้ไปแบบอื่นได้แต่ตอนนี้ยังฟันทงว่า
เป็นอุบัติเหตุอยู่ในเบื้องต้น คือเรื่องนี้เนี่ยมันแตกประเด็นไป
แบบโอ้โห เยอะมากเลยอะคุณรับลองลองไล่ เยอะแยะไปหมดแล้วอะ
ลองนั่งไล่นับดิ ตั้งแต่ เรื่องใช่ ถ้าวันหนึ่ง เป็นละครนี้ได้หนึ่งเรื่องอะ
ตั้งแต่สี่คนนั้นถูกไหม ตั้งแต่สี่สี่ห้าคนบนเรือ อ่าฮะอ่า
แต่แขนงมาเป็นเรื่องของแม่ ถูกไหมตอนแรกแม่เหมือนไม่มีอืม ฮะ
อะไรนะสุดท้ายเป็นประเด็นเรื่องของแม่ หลังจากนั้นก็มา อ่า
เรื่องของ ห้าคนนั้นโดนอยู่แล้วถูกไหม แม่มาถึง ครับ
เรื่องราวของหลวงพี่อุเทน ใช่ไหม วัดท่าไม้ อ่าใช่บวช ฮะ อืม
มาถึงพี่ศรีมาถึงสสเต้มาถึงลุงหาปลา
มาถึงศีระมาถึงโอเด็ดมาถึง มันไปหมดแล้วว่ะ
มันกระจายหมดแล้ว มันเยอะมากอะ มันเยอะมากจริงจริงอะ
เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยพี่ศรีสุวรรณก็ไปร้องวัดท่าไม้อีกนะ
เรื่องของตู้บริจาคอะ อ่าถูก ตู้บริจาค
แต่เขาบอกว่าไม่น่าใช่กุศโลบาย อ่ามีไหมน้ำมา เช่นไปเอา
ต้องให้ก็ให้เวลาเขาร้อยเรียงหน่อยเนาะหนุ่มเนาะมันไม่ได้มีเวลาร้อยเรียงอีหนุ่ม

อมหิตกับลูกน้องอย่ารัวเรืองกับทีมงาน
นี่หันไปน้ำเดินออกไปข้างนอกแล้วนะฮะไม่อยู่แล้วนะฮะ

ฟุตมาแม่เป็นพัน แล้วก็ต้อง เป็นพัน
คิดว่าเอาอันนี้ไว้ก่อนเอาอันนี้ไว้ก่อน ไม่หรอกก็ก็เนี่ยแหละก็คือก็คือก็จะมีเรื่องของไปอ่า
เหมือนกับมีเขียนว่าอะไรนะ มี ผู้อื่นตู้นี้ อยากได้มรดก อยากได้สมบัติคนอื่น ได้มรดก

ก็งงกันไงว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยอืมปกติสมมุติตู้อะไรชำระหนี้

ทางลูกศิษย์ของของที่วัดท่าไม้ก็บอกว่ามันเป็นกุศโล
บายเป็นกุศโลบายที่ให้คนได้มาทำบุญได้อะไรอย่าง
แต่ในมุมของพี่ศรีเองเนี่ยเขาก็บอกว่ากุศโลบายแบบนี้
เนี่ยมันไม่ใช่มันทำให้เสียเสียหลักเสียชื่อของของ
พุทธศาสนาหมด ถูกต้องมันมีเรื่องของกิเลสอยู่ อ่าอะไรอย่าง
เนี้ยก็คือเป็นความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะ
ก็เป็นประเด็นซึ่งก่อนหน้านี้พี่ศรีเองเนี่ยก็ได้มีการ
ไปร้องนะฮะกับทาง กรมธนารักษ์นะฮะเรื่องของ
ที่ดินนะฮะว่ามีการไปปลูกนะฮะเป็น
เหมือนกับมูลนิธิชยันโตนะฮะอยู่ที่ทางสวนพึ่งตอน
บอกเจ็ดสิบไร่ทีเนี้ยทางฝั่งของธนลักษณ์เขาไป

ดุตรงนั้นมีประมาณสามสิบกว่าไร่อ่าเดี๋ยวก็ต้อง

มันคืออะไรจะจะต้องยึดคืนหรือว่าจะจะให้
เหมือนกับเสียค่าเสียหายเอ่อค่าเช่าหรือว่า

มือนกัน เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ อืม
อยู่อย่างนี้เหมือนกัน อ๋อเขาอยู่ในที่ดิน

หนึ่งต้นอืมเขาบอก

นุเบกษานะฮะเผยแพร่ออกไปแล้ว

สุขปลดล็อกทุกส่วน

ชากัญชงเว้นสาร

มันจะมี ซี ดี บี กับ ที เอส ซี นะ นี่ มาครับแม่มด

ดูเฉยเหรอ ฮะ
มีเทสไหม มีเทสไหม เหรอเออ อีหนุ่ม

คือผิดอ่าฮะเพราะฉะนั้นวัน

แล้วก็ตำรวจด้วยนะฮะ
ตำรวจด้วยว่าปลดล็อกทุกส่วน

เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เชี่ยว

ผิดกฎหมายนะครับอ่าและก็

ให้โทษประเภทห้าตาม
ประมวลกฎหมายยาเสพติด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม้ประกาศของ

สุขปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยใช้บังคับ

สูงกว่าดังนั้นเมื่อประกาศใช้ประมวลกฎหมายยา
ซึ่งมีมาก่อนจึงใช้บังคับไม่ได้เพราะว่าอย่างนั้น

มันคือแก๊ปแก๊ปรอยต่อระหว่างกฎหมาย

มันเป็นรอยต่อระหว่างกฎหมายเก่า

อีหนุ่มอีหนุ่มนั่งกับโทรศัพท์อีผีกูจะอ่านก่อน

เขาเรียกว่าฉันทำการบ้านหรือเปล่าหนุ่ม

คันแชร์ประคันล่า

อ่านให้จบพอแล้วไม่อ่านไปหาอ่านกันเอาเองจบ

จะกินไหมพะโล้อะ โอ้โห
วนไม่ต้องทำแล้วหยวนดูอยู่หยวนไม่ต้องทำแล้วพะโล้

กัญชาลอตเตอรี่การเมือง

นี่มดอิงกัญชา อันดับหนึ่งแม่การเมืองนะ การเมืองก็

ไม่ชอบไงเมื่อวานก็ไปอยู่เพื่อไทยแล้วไง

ก็ต้องไปป้าแจ๋นก็เหมือนแม่ฉันก็ต้องไปป่ะ

ปลดล็อกทุกส่วนของกัญชากัญชง
จะมีผลบังคับใช้ถามว่าตอนนี้เราปลูกผิดไหม
มันก็ไม่ได้คอมพลีตว่าผิดหรือถูก
ถ้าสมมุติคุณปลูกไว้เมาก็ผิด
แต่ถ้าสมมุติปลูกไว้รักษาเหมือนคุณยาย
คนนั้นเขาไว้ต้มน้ำกินแทนชาอะไรอย่างนี้มันไม่ผิด
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ระมัดระวัง

พร้อมกับร่วมมือเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของประชาชน
โอเคนะครับผมใบไม้ร่าเริงนะฮะ แต่อย่าไป
เอามาอย่าเอามาสูบกันนั่นแหละ

แต่นี่นางแพ้กัญชาไง เออ เอาแพ้

เคยไงเมื่อก่อนเคยโอ้โหแบบเกือบตาย แต่เต้นอย่างเงี้ย

อย่างเธอมันไม่ไหลตายหรอกมันสบายไปเถอะ
คนอย่างเธอมันไม่ไหลตายแน่หนุ่มไม่ต้องกลัว

นี่นะมดดำเนี่ยต้องปะทะฝีปากกับอีเจี๊ยบเรียบด่วน

ฉันไม่ฉันไม่ปากไม่ได้เก่งขนาดนั้นเธอ
ผมว่ามดดำมันต้องปะท้าพี่หนุ่มอะสนุกสุดแล้ว เก่งมากนะ

อยากเจอตัวจริงแล้วจับฉีกปากไง

เอาใจลูกค้าเก่งนี่ต้องยกระดับ นี่โอ้ไม่ต้องห่วง อ่าฮะเอาใจลูกค้านี่เก่งไหมพี่หนุ่ม คุณน่ะจริง ๆโอ้โห ไม่พูดถึง เมื่อก่อนนี่บอกมดดำขอผ่าท้องดูขนหน้าแข้งหน่อย โหเสียงหล
ได้ไหม ว่าขนหน้าแข้งใครบ้าง

แล้ว อ้าปากดึงจากคอเลย อีบ้า ดึงดึงเส้นจากคอเลย ตอนนี้ทะลักมานี่แล้วไง ไม่ต้องผ่าแล้ว อ๋อเออเออ เนี่ยที่หลังเธอหลับหลับบ้างนะไปเด็กอย่างเงี้ยเห็นไหมมัน

มันแล้วนัวเงียงัวเงียสองเบรกแรกมันไม่พูด เนี่ยมันไปพูดเบรกสุดท้าย นี่แสดง ว่ามันหลับ ตื่นไปเต็มเหนียว พักพักพักพักพัก พักพักพักใส่เสื้อภูเขาหิมา
โอเคพักกันสักครู่ โอ้ยิ่งสูงยิ่งหนาว หิมาลายัน
ทีเดียว

โอเค มาถึงอะไรล่ะ คุณให้ผมช็อตเฉยๆ ทั้งนั้น เออ นี่ไงนี่ไงที่ไง ระแวงระแวงครับไม่ฉันกำลัง ดู
โอเคไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะยิ่งกว่าหนัง
สามชีวิตกอดรังโฟมลอยกลางทะเลนะฮะหลังเรือประมงจมกลางดึก
จนมีคนเนี่ยมาเจอนะครับกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่ายุรนัน ทองเปรม ฮะ
ได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวสุดระทึกครับหลังจากออกเรือประมงไปหาปลาในเขตน้ำลึก
แล้วบังเอิญไปเจอคนสามคนนะฮะเกาะลังโฟม ลอยคออยู่กลางทะเล ครับ
โดยระบุนะบอกว่ามีเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อยขณะวิ่งเรือมาหมายออกหมายนอก
ได้เจอรังโฟมลอยอยู่ไกลไกลไตเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปดูใกล้ใกล้
ปรากฏว่าไปเจอชาวประมงนะฮะพร้อมกับลูกเรือสามคน
ลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูสิฮะ โอ้โหดูฮะรอดด้วยฮะ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับนำตัวขึ้นเรือสอบถามด้วยความว่าเรือเนี่ย
จมตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสักตีสามโชคดีมากนะครับที่เรือของเราเนี่ย
วิ่งผ่านมาเจอ จบรายงาน อืมแค่นี้ ฮะ อืมแค่นั้น อืม
หนุ่มเล่าทำไม ก็เท่านี้ก็เข้ามาแค่นี้อะ อ่าฮะ
นี่รอดชีวิตนะฮะถ้าเป็นเครื่องสำอางนี่รังโค
วันนี้รังโฟมนะ ใช่แล้วแล้วจริงๆอะอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นนะครับ
ก็คล้ายกันเลยนะเรื่องของหนุ่มเวียดนาม อ๋อที่พายเรือพี่
ที่จะไปหาภรรยาอ่าที่อินเดียคือชายคนนั้นเนี่ย
เรามีภาพไหมน้ำเอ้ยน้ำ น้ำมา น้ำเอ้ย อ่าฮะ น้ำ อยู่ไหมน้ำ
น้ำไปแล้วฮะเรียบร้อย ผมเชื่อว่าเราพูดเรื่องน้ำน้ำเนี่ยมีคนอยาก
มีคนอยากจะจะเห็นหน้าน้ำนะ เออเหมือนในโดมอะ พี่พูดถึงบ่อย
ดม ไม่สวยแต่ไม่ว่าง ไม่สวยแต่ไม่ว่างแต่ผมว่าเขาสวยนะ
อ่าฮะ ถ้าน้ำยักคิ้วถ้าน้ำยักคิ้วต้นงิ้วก็คือถั่วงอก น่ารักนะ
นี่นะ นะไม่คือคืออันนั้นน่ะคือเขาก็เจ๋งนะ ครับผม
คือเป็นคนเวียดนามคนหนึ่งมดดำรู้แล้วใช่ไหมเป็นอินเดีย
เออคือเขาแต่งงานกับแฟนที่อินเดียแล้วปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นโควิด
ใช่ไหมเขาก็ไม่สามารถที่จะไปได้แฟนก็ไม่สามารถกลับมาหาเขาได้
เขาเนี่ยก็เลยบินมาเมืองไทย เพื่อที่จะต่อเครื่องไปที่อินเดีย อืม
ปรากฏว่าไม่มีวีซ่าเข้าอินเดียเขาก็เลยเปลี่ยนจุดหมาย
เบนเข็มใหม่ก็คือตัวเขาเองจะนั่งรถไปที่ภูเก็ต นะครับ อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปหาเรือเป็นเรือยาง นี่ น้ำนี่เก่งมากนะลูกนะ อืม สุดยอด
ใช่ แต่น้ำไปหาตู้บริจาคมาก่อนนะลูกนะ หนุ่มมึงเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
โห ระแวงหมด เนี่ยฮะ มิสเตอร์โฮเขาชื่อมิสเตอร์โฮ พายไปอะ ไม่เธอ
ถึงไหมมิสเตอร์โฮประเด็นหลักสำคัญคืออะไรรู้ไหม
คือเขาเนี่ยเอาเรือยางลำนี้เนี่ยลงไปมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบห
อ่า มีถังน้ำนะฮะแล้วก็พายไปแบบนี้นะครับ ฮะ
เพื่อที่จะไปแบบไปหาเมียเขาอะจุดหมายเนี่ยนะฮะคือที่เอ่อ
อินเดีย อินเดียคือพายข้ามทะเลไปอะแล้วปรากฏว่าจากจุดนี้เนี่ยนะฮะ
ที่ทางฝั่งของชาวประมงเขาไปเจอแล้วเขาเรียกทางทหารให้มาช่วยเนี่ย
อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะห่างออกไปเนี่ยประมาณสักสิบแปดกิโล อืม
ใช่ไหม ลองดู ที่ข้อมูลอะประมาณสิบแปดหรือแปดสิบวะฮะ แล้วมันจะ ถึงเหรอ
ประมาณแปดสิบกิโลหรือไง แปดสิบหรือสิบแปด แปดสิบ
ไม่แน่ใจมานี่ลองช่วยกันหาหน่อยนะ ประมาณนั้น ไปไกลอยู่ เนี่ย
เนี่ยนะตรงจุดนี้นะอ่าเห็นไหมเนี่ย นี่ไง
จากจากพังงาเนี่ยจากไม่พังงาแล้วแต่เขาออกมาจากภูเก็ตเออ
แล้วมันเจอเจออยู่ตรงจุดนี้แปดสิบตรงนี้นะสิบแปดวัน
สิบแปดคืนสิบเก้าวัน ดูดิอยู่บนนั้นน่ะเพื่อที่จะไปหาความ
แล้วเจอฝนเจอพายุก็อยู่ สิบแปดคืนสิบเก้าวัน
มาอยู่ตรงนี้ เมื่อวานผมนั่งคิดกับคุณหมวย นะตอนอ่านข่าวเนี่ย
รู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องพายจากตรงจุดนี้เนี่ยนะไปจนถึง อินเดียอินเดีย
ทั้งหมดเนี่ยนะสองพันกับสิบหกกิโลเมตรประมาณเนี้ยอ่าฮะ
ปีกว่า ปีกว่าแค่บอกไง โอ้ผมว่า ปีกว่า
เรือลำเรือไม่ไหวอะผมว่าเรือสู้ไม่ได้อะปีกว่าโดน
นะเว้ยช้าหน่อยนะเว้ย เนี่ยเนี่ยแปดสิบกิโล แปดสิบกิโล
สิบกิโล เออแปดสิบกิโลแล้วคุณเอาดูดิสิบแปดวันอะแปดสิบกิโล
อ่าฮะ ฮะ ถูกป่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อสมมุติว่าแปด แปดร้อยกิโลอะ
คุณคูณเข้าไปอีกเป็นร้อยร้อยแปดสิบวัน ถูกป่ะ
เป็นร้อยแปดสิบวันร้อยแปดสิบวันแล้วถ้าเกิดว่าพันหกร้อยกิโลอะ
พันหกร้อยกิโลเนี่ยเท่าไหร่ล่ะคูณเข้าไปสามร้อยกว่าวัน
สามร้อยหกสิบวัน ถูกป่ะ สามร้อยหกสิบ แปดสิบร้อยแปดสิบคูณสอง
อ่าพันหกร้อยกิโลนี่ยังไม่ถึงสองพันเลยนะ
ยังไม่สองพันกิโลนะคือคิดตามค่าเฉลี่ยนะปีกว่า
นับถือใจมากอะ คือจะไปอะจะไปหาเมียให้ได้อะอืม
เพราะว่าปีกว่ากับบะหมี่สิบ
ขึ้นเกาะนู้นเกาะมันไม่ได้หรอก
ไม่ใช่แค่ตอนนี้เจอพายุฤดูร้อนไปทำไงเนี่ย

เจอขึ้นมาเรือเรือพลิกก็จบแล้ว
แต่ตอนนี้พี่หนุ่มต้องเจออีเจี๊ยบเอาเล่นพี่หนุ่มแล้ว

อ้าว

เหรอคุณก็ต้องความรู้จักเขาหน่อย เออเขาจะ เหรอเหรอ
ไม่ค่อยรู้จักกับใคร อืม

ความยุติธรรมให้กับแตงโมแต่เขาก็ยุติไปแล้วเนาะ
เขาบอกอยู่ห่างอย่างห่วงห่วงเขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ เมื่อวานถามเขาเฮ้ย
คิดยังไงเอาขอนไม้มาแล้วบอกเป็นแตงโมเขาก็ยังมั่นใจ
มันไม่ใช่ขอนไม้อยู่นะ เขาบอกว่ามีขอนไม้แล้วมีสิ่ง
อะไรอยู่บนนั้นเขาบอกดูดีก็ยังมั่นใจเนาะ
มันไปทำความเดือดร้อนให้หลายหลายคนแม้กระทั่งคนหาปลาเอง
ทำไมใจแบบว่าไม่ช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกมันเป็นขอนไม้จะไปช่วยได้ยังไง
แล้วก็เต้บอกเฮ้ยมันใช่ขอนไม้เหรอหรือตอนคนหาปลาเห็นน่ะร่างของแตงโมตกไปแล้วหรือเปล่าหรือ
อย่างเงี้ยเต้เต้เขาก็ยังมั่นใจอย่างนั้นนะ
ต่อมาอดีตสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยคุณศิระเจนจาคะเนี่ยนะฮะ
เขาพาคนหาปลาเนี่ยเข้าไปแจ้งความเอาผิดต่อนายมงคลกิจตามพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จครับล่าสุดนายมงคลกิจก็ได้โพสต์ข้อความว่า
ผมมอบให้ทีมกฎหมายเช็คทุกเรื่องของนายศิระเจนจาคะและเสียกันแล้วเห็นไหมล่ะ
ระหว่างเต้เต้กับคุณศิระ

เพิ่มเติมว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ประชาชนอยากให้ฝากพบตรปิดทุกบ่อนในเขตฝั่งธนบุรี
ที่แอบเปิดถึงเวลาล้างบ้าน

Safe safe ใช่ safe แล้วหนึ่ง safe แล้วหนึ่งครับผม มันก็ต้องอย่างเงี้ยทั้งเขาฟ้องนะเธอ นะฮะแม่น้ำ
นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวต้องดูตามต่อ
บอกเขาหยุดแล้วแต่เมื่อเช้าเขาไปกราบขอโทษใน
รายการของคุณป่อเปี๊ยะแล้วนะ เขาไปขอโทษเออคนก็ควรจะขอโทษ แต่ลุงนิดเขาบอกควรจะมาขอโทษด้วยตัวเขาเอง เขายกมือไหว้ลุงนิดละ
เป็นภาพคือเนี่ยคือเต้เหมือนกับไม่มองเขาเลย
แต่มองหน้าเสร็จแล้วก็ ไม่ใช่ บอกไม่ใช่ ไม่สนใจ
เหมือนแบบเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็แล้วก็เหมือนกับ
ไม่ใช่นี่คนนี้ใช่เหรอไม่ใช่นี่ เขาก็เดินไปอย่างเงี้ย อ่า อืม
คือลุงแกก็รู้สึกว่าแกก็น้อยใจอะว่าเอ้าแล้วยังไงอะ
คือผมเองเป็นคนพายเรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยอยากให้เต้เนี่ยไป อืม
อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงว่าคนทั่วไปไหมล่ะเขาก็หาปลา
แล้วอยู่ดีแบบอยู่ดีทัวร์ไปลงเขาว่าคุณได้บอกเขาไหม
บอกเต้ไหม เมื่อวานเต้ขอโทษนะพี่เต้ขอโทษ เต้ก็ขอโทษ
แต่หมายถึงว่าเขาบอกเต้นเนี่ยแบบอยู่ดีอะคนพายเรือนึกออกปะเขาก็
หาปลาหาเลี้ยงครอบครัวเขาแล้วอยู่ดีลูกเขาครอบครัวเขา
โดนด่าหมดเลยอะ ใช่เขาบอกเมียเมียอ่าไม่สบายแล้วก็ลูก
เข้าโรงพยาบาล นะฮะ เออ คือแบบเขาก็บอกว่าจะช่วย
ได้ยังไงคนพายเรือฉันฟังก็มันคือมาท่อนไม้
เต้เขาบอกเอามันท่อนไม้แต่ต้องมีอะไรบางอย่างเกาะอยู่ให้ได้
เขาก็ว่าอย่างนั้นเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไปว่ากัน

เคที่ดอกันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบายผิว
เหรอครับผม อย่าลืมไปซื้อบาโนบากินะฮะตัวใหม่ดีมาก
จริงมันเป็นตัวใหม่แบบ sleeping mask ใช้ซองเดียวก็เห็นผลแล้ว
จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อืม ครับผมนะฮะ ของ ของพี่เชาวนี่ก็คือเป็นน้ำปลาตา จริง
ลิงถือลูกเงาะนะฮะหยอดนิดๆเค็มนานหยอดนานๆเค็มตายนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นี่วันนั้นที่ผมพูดไปจำได้ไหม
อว่าแบบอยากให้มดดำไปโฆษณา เออ อือฮึ
เดี๋ยวมาส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ลูกกระตันยูใช่ไหมคะ อ๋อฉันเห็นแล้ว
ที่เป็นอุบัติเธอส่งรูปพี่อุบาทเป็นไอ้รูป

นั่งหรือยืน นั่งอีหนุ่มไปนั่งเวลาทำอีนี่ว่างเนอะ
นี่นี่นี่นี่นี่ มายัง

หยอดนิดเค็มนานหยอดนานเค็มตาย แล้ว
คุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับพ่อข้างรักพังพลูความในใจ
ห่างยาย่านานถึงสิบเจ็ดวันนะครับไม่เคยต้องห่างกันขนาดนี้นะ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เจอฝ่ายหญิงเลยหลังจากน้องยาย่าเนี่ยนะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับล่าสุดณเดชน์เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เจอแบบตัวต่อตัวนะครับ
เพราะว่าช่วงที่น้องกักตัวเนี่ยตัวเองก็รู้สึกเหงาครับ
เพราะว่าไม่เคยห่างกันขนาดนี้นี่นับแล้วเนี่ยนานถึงสิบเจ็ดวันเลยทีเดียว
ซึ่งปกติเนี่ยจะโทรคุยวีดีโอคอลหากันตลอดนะครับ
แต่มันไม่เหมือนการเจอหน้าหรือว่าอยู่ใกล้
ช่วงวันเกิดน้องก็แอบเอาของขวัญเนี่ยไปหย่อนให้นะครับ

เสมอ สวีทเนอะ อืม
นะฮะ ถูกต้อง

โอ้โหแม่ดูซีอิ๊วแป๊บเดียวเบรกแล้วนะฮะ

หลายคนอยากเห็นน้ำให้ดูตรงนี้แล้วกัน
นี่มาแล้วน้ำ หนึ่งสองสาม

และสุดท้าย ทิ้งท้ายด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผม

กลับมาเจอกับไอ้หนุ่มอีผี
นี่ครับเจ้าของโรงงานคนนี้ครับ

ไปแล้วนะพรุ่งนี้วันจันทร์กลับมาเจอกัน
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห

เพิ่มเวลา
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย